คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์เรื่องของโจรกันหน่อย
แม้โจรรายนี้อาชีพเป็นอะไรรู้ไหมคะ

กลายร่างเป็นตีนแมวซะอย่างนั้น

ขโมยรถจักรยานยนต์นะดิ เขาทำจ็อบสองไง
ที่ตัวเองทำงานน่ะ นะคะ อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดจับภาพไปได้ เหตุการณ์เกิดขึ้น สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ค่ะ
คมที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะโอ้คนร้ายรายนี้ดูเผิน

มาขโมยรถจักรยานยนต์สองคัน
เลยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
ตำรวจสภเมืองร้อยเอ็ดแน่นอนว่าเขาก็แกะรอยมันมีกล้องไง
ใช่ไหมก็แกะรอยไปจนล่าสุดเมื่อวานนี้จับกุมได้แล้วนะคะ
นายมาลักชาสุนาวงศ์หรือนายชาอายุสามสิบเก้าปี
โถอาชีพก็ดีนะเป็นพี่รอปภปฏิบัติหน้าที่ในหมู่บ้านนี้
ที่เขาขโมยของนั่นแหละค่ะขโมยรถไปก็มีสิ่งที่ขโมยไปนะ
สีแดงดำและมีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
อันนี้เจอของกลางค่ะแล้วก็มีชุดที่เจ้าตัวเนี่ย
ใช้ก่อเหตุด้วยมีเสื้อผ้ากีฬาสีเทาแถบสีส้มนะคะ
หนึ่งตัวกางเกงขาสามส่วนสีเทารองเท้าผ้าใบและมีหมวกไหมพรมด้วยค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจยึดรถจักรยานยนต์
ที่ได้จากการลักทรัพย์มาสองคัน เป็นรถจักรยานยนต์มาเอ่อ ค่ะ
ลงมือก่อเหตุจริงก็อาศัยช่วงไหนอะเวลากลางคืนนั่นแหละค่ะ
เพราะว่าไม่ค่อยมีคนย่องลงมือไปก่อเหตุ
ก็จะไปเลือกเอาบ้านเนี่ยนะบ้านของลูกบ้าน
ที่เขาจอดรถจักรยานยนต์เอาไว้หน้าบ้าน
แล้วเงินน่ะนะคะเขาบอกว่าที่ได้จากการลักทรัพย์
ก็จะเอาไปใช้จ่ายส่วนตัวไปซื้อเหล้ากินบ้างไปเที่ยวเตรบ้าง
แน่นอนว่าโดนแจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิด
หรือการพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นการจับกลุ่มหรือรับของโจร
ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย